สลัดคุณผู้ชมยุคนี้สมัยนี้ไม่น่าเชื่อว่ายังคงมีโจรสลัดอยู่
คือที่ฉันเคยได้ยินแถวพวกคาบสมุทรต่างเนี่ยยังคงพอมีโซมาเลียแถวเนี้ย
ยังมีอยู่บ้าง อันนี้คือใกล้กับมาเลเซีย
ใกล้บ้านเราเลยถูกต้องเป็นเรือบรรทุกน้ำมันสัญชาติไทย
แล่นเข้าไปฮะไปถูกโจรสลัดบุกเข้าไปยึดแล้วก็ดูดน้ำมันไปหนึ่งล้านห้าแสนลิตรหมดเลยครับ
ทีนี้ทำให้หน่วยงานของไทยต้องมีการจัดเรือหลวงตากใบไปตรวจสอบ
แล้วก็ไปให้ความช่วยเหลือเรือลำนี้ด้วยครับ
ผลเรือเอกลือชัยมรุดดิตนะครับเป็นผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติ
ในการรักษาผลประโยชน์ทางชาติทางทะเลหรือว่าสอนชนแล้วก็ศินาธิการทหารเรือครับ
สั่งการให้สอนชนเขตสองจัดเรือหลวงตากใบแล้วก็เรือตรวจการใกล้ฝั่ง เก้าเจ็ด
หลังถูกโจรสลัดประมาณ หกถึงเจ็ด คนนะครับได้นำเรือเข้าไปเทียบ แล้วก็ไปควบคุมตัวลูกเรือทั้งหมดถึง สิบเจ็ด คนเอาไว้ครับ
หลังจากนั้นปล้นน้ำมันดีเซลไปประมาณหนึ่งล้านห้าแสนลิตร
ขณะที่เรือกำลังเดินทางจากสิงคโปร์นะครับที่จะล่องกลับมาที่ประเทศไทย
พร้อมทำลายอุปกรณ์สื่อสารทั้งหมดไม่สามารถคุยกับใครได้ไม่สามารถติดต่อกลับมาได้ไม่สามารถจะขอความช่วยเหลือใครได้
หลังจากนั้นปล่อยให้เรือลอยลำเคว้งอยู่แบบนี้นะครับเหตุเกิดเนี่ยยี่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมา
เมืองต้นได้ประสานตำรวจน้ำดำเนินการทางกฎหมายแล้วพร้อมแจ้งให้เรือต่างๆระมัดระวังการเดินเรือผ่านในพื้นที่เฝ้าระวัง
ชายฝั่งตะวันออกของประเทศมาเลเซียด้วยนะครับ